มีคลิปคลิปหนึ่งค่ะอยากให้คุณผู้ชมได้ดูเป็นคลิปอุบัติเหตุ

ก็อยากจะเตือนให้ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะดื่มอย่าขับเลยค่ะ
มีคลิปเหตุการณ์หนึ่งคนขับรถกระบะขับมาแบบเมาหนักเลย
ไปชนรถเก๋งที่เขาจอดอยู่เฉยนะคะ
แล้วก็คนขับรถกระบะเมาแบบกระดกเบียร์ดื่มแบบไม่สนใจใครเลย

เนี่ยค่ะแหม่มโพดำเขาก็มาโพสต์คลิปนี้นะคะ
อยู่ดีก็ขับไปชนท้าย รถเขาเนี่ยรถเขาจอดอยู่เฉยๆเลยนะครับ
มีสามคลิปด้วยกันคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
คนที่ขับขี่รถกระบะเนี่ยไปชนท้ายรถเก๋งสีดำ

เนี่ย ลุกขึ้นยืนไม่ได้ต้องประคองแบบอย่างนี้ค่ะเมาหนักมาก ยืนยังไม่ไหวเลยนะ
แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยนั่งแบบกระดกขวดเบียร์ดื่มในรถแบบไม่รู้ร้อนรู้หนาวเลยนะ

คนโพสต์บอกว่าจอดรถอยู่เฉยค่ะ
ไปเอายากับคุณพ่อคุณแม่แม่ลงไปเอายาที่ร้านหมอพอสักพักหนึ่ง

ก็ออกมาดูอ้าวรถถูกชนท้าย
พอลงไปดูเท่านั้นล่ะคนขับรถกระดกเบียร์อยู่
เขาก็เลยดึงกุญแจรถออกเพื่อไม่ให้ขับรถหนีไป
กลัวจะไปชนคนอื่นอีกก็ให้ตำรวจมาจับตัวไป

ชาวโซเชียลก็วิจารณ์กันเลยบอกว่ามันต้องเอาผิดให้หนักนะ
คนที่เมาแล้วขับเนี่ยไม่อยากจะให้ไปสร้างความเดือดร้อน
หรือว่าทำให้คนอื่นเขาได้รับอันตรายก็เลยแนะนำว่า
ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เลยไหม ยึดรถ ยึดใบขับขี่เลยไหม อืม
สำหรับคนเมาแล้วขับในลักษณะแบบนี้นะคะ